เรื่องของความใจร้อนนี่มีอีกแล้วนะฮะรถกระบะคันหนึ่งเขาบอกเขาขับไป
แล้วก็ช่วงจะผ่านด่านที่มอเตอร์เวย์เนี่ยแถวฉะเชิงเศร้า
มีกระบะคันหนึ่งจะเบียดจะเข้าด่านแต่ว่าเขาไม่ให้เข้า
สุดท้ายกระบะคันนี้ไล่นะขับไล่ตามเปิดกระจกด่าแล้วเขาก็ถ่ายคลิปไว้
พอเขาเอามือถือถ่ายคลิปไว้อีกฝั่งหนึ่งเห็นว่าถ่ายคลิปทีนี้จอดเลยฮะ
จอดแล้วลงมาเลยฮะบอกจะให้ลบคลิปนะครับไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สวัสดีครับ ผมถูกคุกคามบนมอเตอร์เวย์ครับ

เขาถือมีดครับลงมาไล่ฟันผม ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถครับบนมอเตอร์เวย์ครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่คือช่วงจังหวะนี้ที่เขาเปิดกระจกแล้วก็เหมือนกับมีการ ด่าทออะไรกันมาเนี่ย
เขาเห็นว่าฝั่งนี้เปิดกระจกเหมือนกันแล้วถ่ายคลิปไง
ผู้ชายเสื้อฟ้ากระบะคันนั้นก็เลยยิ่งโมโหใหญ่จอดรถแล้วลงมาจะสั่งให้ลบคลิปค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ใครใครก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเนอะ นี่เห็นไหมฮะ
ไม่มีคลิปจากมือถือก็มีกล้องหน้ารถอะไรแบบนี้เนาะ
เนี่ยเขาบอกถ้าถ่ายผมไม่ยอม แต่เขาไม่ได้พูดเพราะเหมือนผมนะ
คือสุดท้ายเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มอเตอร์เวย์ท่านหนึ่งเนี่ย
คือเขาอำนวยความสะดวกจราจรอยู่ตรงนั้นพอดี
คิดว่ารถเสียยังคิดว่าเออรถชนกันหรือเปล่า
ก็เดินมาดูผู้ชายคนนี้ก็เลยขับรถแล้วก็หนีหายไป
ณเอกจัดไปแปดริ้วนะเป็นคนโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าทำอะไรผิดถึงไม่ให้ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
ใครรู้จักสะกิดบอกเขาด้วยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย ยี่สิบห้า กันยายนบนถนนมอเตอร์เวย์พื้นที่ฉะเชิงเศร้า
จะมาเบียดเข้าด่านแต่ทางฝั่งรถคันนี้เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไม่ยอมให้เบียดเข้า
ทีนี้พอผ่านด่านกันไปก็เลยถูกไล่ตามเปิดกระจกต่อว่าด่าทอ
เขาก็เลยเปิดกระจกถ่ายคลิปอีกฝั่งหนึ่งก็เลยจอดขวาง
แล้วลงมาเอามีดฟันทุบรถจะให้ลบคลิป เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
แล้วเจ้าหน้าที่ของมอเตอร์เวย์ก็มาพอดีก็เลยขับไป
พี่เสื้อฟ้า ถ้าดูอยู่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ
ก็จะได้ข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะบางคนบอกว่าหลายคลิปเวลาเห็นคลิปแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าต้นเรื่องต้นทางมันเป็นอะไรยังไงมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
พี่ถึงได้โมโหขนาดนี้ เผื่อพี่จะบอกว่าโอ้โหต้นทางมันเป็นอย่างนี้
เผื่อพี่อยากชี้แจงนะคะ